ตอนนี้นะครับชาวไต้หวันก็เริ่มที่จะเก็บกวาด
ในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุใต้ฝุ่นเมอรันตีแล้วนะครับ
หลังจากที่ได้สร้างความเสียหายอย่างหนัก
มีรายงานผู้เสียชีวิตไป หนึ่ง คน
ขณะที่ไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวตอนนี้พัดขึ้นฝั่งจีนแล้ว
ส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรง
สัญจรทั้งทางบกและทางอากาศได้รับผลกระทบ
หลายพื้นที่ของมณฑลฝูเจียนทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน
กำลังเผชิญกับอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นเมอรันตี
ไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดในโลกของปีนี้นะครับ
หลังจากที่พัดขึ้นฝั่งเมื่อช่วงเช้า
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ระดับน้ำในแม่น้ำและทะเลสาบเพิ่มสูงขึ้น

คลื่นในทะเลมีความสูงถึง สิบสอง เมตร

ยังทำให้ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค้น

ระบบน้ำปลาปลาในมณฑลได้รับผลกระทบ
ประชาชนราว สองแสนหกหมื่น ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้
ท่ามกลางความพยายามของทหารหลายพันนาย
ที่ถูกส่งลงพื้นที่ประสบภัย

จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ
หรือว่าเสียชีวิตจากเหตุอุทธกภัยครั้งนี้

ขณะที่ก่อนหน้านี้การสัญจรในพื้นที่เป็นอมภาษณ
จากว่าถนนหลายสายเสียหาย
เจ้าหน้าที่สั่งปิดทางหลวงท้องถิ่นทั้งหมด

ยกเลิกเที่ยวบินเข้าออกจากสนามบินเมืองเซียเหมือน
ไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้
รวมถึงการให้บริการเรือเฟอรี่ข้ามฟากเพื่อความปลอดภัย
แต่การจราจรในพื้นที่ย่านใจกลางเมืองเสียเหมือน

ระดับน้ำท่วมบางจุดตอนนี้เริ่มลดต่ำลงแล้วนะครับ

ได้ลดระดับความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นเมอรันตี
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอีก
ขณะที่เคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือ
เข้าสู่มณฑลเจียงซีในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
ว่าจะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่
เบื้องต้นมีการประกาศเตือนภัยประชาชนในระดับสีส้มแล้ว

เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเริ่มออกไปเก็บกวาดซากความเสียหาย
หลังจากที่ไต้ฝุ่นมรันตีพัดผ่าน
โดยเฉพาะบริเวณท่าเรือที่มีเหตุเรือชนกระแทกกัน
เนื่องจากคลื่นแรงทำให้มีน้ำมันรั่วไหลออกมา
เจ้าของเรือก็คาดว่าเรือเสียหายหนัก
ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก
ขณะที่โรงพยาบาลในเขตปิงตุงหลังคาเสียหายจากพายุ
และหลายอาคารต้องมีการบุรณะซ่อมแซม
สำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากไต้ฝุ่นเมอรันตีในไต้หวันอยู่ที่ หนึ่ง คน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก สามสิบแปด คนครับ